คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของน้องฟิล์มได้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการที่วิ่งหนีคุณครูปกครอง

แล้วน้องก็ไปเสียชีวิตอยู่ในป่านะคะ
วันนี้เราได้คลิปต้องบอกว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้าย

ใช่ก็คือไม่เข้าเรียนกันนะคะ

ก่อนที่ครูปกครองจะมาเจอเป่านกหวีดไล่
แล้วแต่ละคนก็วงแตกกระเจิดกระเจิง

เพราะทุกคนเนี่ยก็พร้อมใจกันโดดคาบสุดท้าย

แล้วพอครูปกครองเดินมาไล่ก็วิ่งหนีกัน

ทีนี้ตอนกลับออกมาเนี่ยไม่เห็นฟิล์มแล้ว
ก็คิดว่าฟิล์มคงกลับขึ้นรถรับส่งโรงเรียนกลับบ้านไปแล้ว
น้องบอกว่าตอนที่วิ่งหนีครูอยู่ค่ะ
วิ่งไปถือจานผัดไทยไปด้วยนะ

อารมณ์แบบอารมณ์วัยเด็กอะเนาะ

ไม่รู้จริงว่าฟิล์มเสียชีวิตจากอะไร

ที่มันอาจจะนำไปสู่สาเหตุของการเสียชีวิตของฟิล์มหรือเปล่า
ครูก็ชูกล้องขึ้นมาตรงหน้า ตอนที่วิ่งหนี

ตอนวิ่งเพราะว่าตอนมาแล้วแล้วผัดไทยยังเขายังเคี้ยวอยู่ตอนวิ่ง
วันนี้คุณตาเหมาค่ะตาของน้องฟิล์มนะคะ
มาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของน้องฟิล์มตรงจุดเกิดเหตุ
เหมาบอกว่าเฮ้ยตรงที่ฟิล์มนอนหมดสติ

มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ ครับจอมปลวก

ก็เขาก็จะบอกว่ามีตามียายอะไรอยู่ประมาณนี้นะพูดง่ายๆว่า

ตามที่เขาไปดูนี่เขาบอกว่า

เห็นมาก็บอกว่าโอ้หลานเขา
เขาเห็นบอกว่าเด็กคนนี้มันเป็นคนที่นิสัยดีมาก

คือนั่นน่ะคือจะเอาหลานไปอยู่ด้วย
เขาก็เลยเห็นเขาก็เลยอยากได้ไปเป็นหลานเขา
ครับ อันนี้ก็คือตามที่เราดูเนาะ

ก็เนี่ยตรงนี้จอมปลวกมันมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่

คุณกมลรัฐปรักษาชาวอำเภอนางรองเขาบอกว่า

เพราะว่าคือเห็นแล้วก็น่ารักอบอุ่นนะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ไปก็จะยังคงติดตามเจ้าสุพรรษาต่อไป
ถึงแม้ว่าพี่ฟิล์มจะไม่อยู่เล่นด้วยแล้วค่ะ
ว่าน้องเสียก็รู้สึกตกใจ แล้วก็เสียใจกับครอบครัวของน้อง แล้วก็ความผูกพันของน้องกับช้างค่ะก็ ก็ไม่รู้ว่าสุพรรษาจะแปลกใจไหมว่าตื่นมาวันหนึ่งไม่เจอพี่ฟิล์มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเนี่ยก็จะเห็นน้องเล่นกับสุพรรษามาตลอดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตามน้องเพราะว่าน้องกับสุพรรษาน่ารักตลอดเล่นกันเหมือนพี่กับน้องเล่นด้วยกัน